อีกประเด็นนึงนะคะอยากจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังเป็นข่าวในโลกโซเชียล
ต้องเตือนภัยกันสำหรับ สาวๆหน่อย ที่มีการคบหาเขาเรียกอะไรคบหาดูใจ กับแฟนหนุ่ม ครับ อืม เออ ๆ
ถ้าหากเพิ่งไปเจอกันในโลกโซเชียลแล้วคบกันเพียงแค่ไม่นาน

ต้องระวังมากมากเลยนะคะเพราะว่าอย่างกรณีที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ย
คบกันประมาณแค่หนึ่งเดือนก็ผ่านทางโลกออนไลน์
แทบจะไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามจริง
แต่ผู้หญิงคนนี้ให้ผู้ชายยืมเอารถไป
ยืมรถ ใช่ไว้ใจค่ะยืมรถแล้วผู้ชายคนนี้ทำยังไงรู้ไหมคะ ไว้ใจ
เอารถนี้ไปเพื่อจะไปซื้อบิ๊กไบท์
ก็ไปจอดรถคันนี้เอาไว้เหมือนกับเป็นหลักประกันว่าโอเคไม่หนีหรอก
เดี๋ยวกลับมาเอารถแล้วก็เอาบิ๊กไบท์ไปลอง
คือเอารถยนต์ไปเหมือนกับไปแลกเอาบิ๊กไบท์
ไปจอดรอไว้ก่อนบอกว่าขอลองบิ๊กไบท์หน่อย
ปรากฏว่าพอขับบิ๊กไบท์ไปแล้วไม่กลับมาเลยหนีลอยนวลไปเลยสิ
ส่วนรถยนต์ของผู้หญิงก็คือจอด ก็จอดเอาไว้อย่างนั้นแหละ

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นทางเจ้าของบิ๊กไบท์ที่เขาขายรถไป

อ้าวทำไมทิ้งรถเอาไว้แล้วเจ้าของรถตกลงเป็นใคร
ปรากฏว่าก็เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
เรื่องราวนี้ถูกแชร์ผ่านแฟนเพจดังแหม่มโพดำค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าวันที่หกเมษายนมีคนร้ายชื่อจร
บอกว่าจะขอซื้อรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ทะเบียนหนึ่งกไก่ยหญิงเจ็ดแปดหนึ่งหกลบบุรี
ราคาซื้อขายเนี่ยก็อยู่ที่ครึ่งล้านเลยนะคะ ห้าแสนบาท อืม
เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนายจรก็นัดมาดูรถกัน
บอกว่าอยู่แถวนี้แหละอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
ท่าทางก็ดูเหมือนเป็นคนมีเงินไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ

เพราะว่านายจรก็ยังจอดรถเก๋งทิ้งเอาไว้ไง
ก็คิดว่าคงจะไปลองขี่ใกล้นี้ละมั้ง
ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงเจ้าของโทรตามทางไลน์

ไปสองชั่วโมงนานผิดสังเกตแล้วค่ะ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองลบบุรีเลย
ในขณะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยก็สอบถามไปยังผู้เสียหายนะครับ
ก็ทราบชื่อว่าคือนายจิตติภูมิชัยบุรินนท์
ชัยบุรินนะครับ อายุ สามสิบ ปี เป็นคุณครูโรงเรียนสอนคนตาบอด ค่ะ
เขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยนายจร
คือก็รู้แค่ชื่อนี้ครับไม่ได้รู้ชื่อจริง
ที่ดูก็ไม่รู้ ติดต่อมาขอซื้อรถจักรยานยนต์กันทางไลน์ ค่ะ
ก็คือบิ๊กไบท์คันที่เขาไปรอแล้วก็ขี่ไปเลย ไม่กลับมา ค่ะ
แล้วก็นัดดูรถกันที่บ้านซึ่งนายจิตติภูมิก็คือผู้เสียหายเนี่ย
เช่าอยู่ในพื้นที่ลบบุรีพอถึงเวลานัดครับ
อย่างที่เห็น ณ ขณะนี้ เมื่อกี้นี้เลย อ่า คันนี้ค่ะ
ทะเบียน ห้า กไก่ฮรคูก หกเก้าเจ็ดหก กรุงเทพมหานคร
ขับมาจอดเอาไว้ที่หน้าบ้านแล้วบอกว่า
ผมขอลองรถบิ๊กไบท์หน่อยได้ไหมครับ
เนี่ยเอารถมาจอดไว้หน้าบ้านแล้วเนี่ยเป็นหลักประกันเอาให้สบายใจ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการเชิดรถหนีเนี่ยนะครับ
พอไปแจ้งความแล้วนะครับผู้เสียหายบอกว่า
ได้รับการติดต่อจากทางโทรศัพท์จากตำรวจชั้นผู้ใหญ่นายหนึ่ง
บอกว่าผมเคยจับกลุ่มในจรมาแล้วครั้งหนึ่งนะ

แต่ว่าตอนนั้นนายจรอายุสิบเจ็ดปีเอง
คดีก็คือลักรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
โดยนายจรเนี่ยจะขี่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย

เพื่อจะได้ให้เข้ากลุ่มได้ร่วมกลุ่ม
แล้วก็ก่อคดีแบบนี้มาหลายครั้งหลายหนแล้ว
คือตำรวจบอกว่าคือคนนี้ประจำ

ว่าจะขอชดใช้ค่าเสียหายจากคนที่อ้างว่าเป็นญาติในจรด้วย

และคาดว่าน่าจะเป็นนายจรเปลี่ยนเฟซบุ๊กใหม่แล้วก็ทำทีมาติดต่อ
เนี่ยแหละค่ะเหมือนกับจะให้ยอมความหรือ ให้เรื่องเงียบไป ครับ อ๋ อ

คนมาติดต่อครับโดยอ้างว่าเป็นญาติของเขานะครับ

ก็คือนายนายจรนี่นะครับ
ว่าจะขอปรณีประนอมอะไรอย่างนี้ครับ
ว่าจะขอชดใช้ค่าเสียเวลาอะไรซึ่ง

ผมว่าไม่ใช่ญาติเขาหรอกครับผมว่าน่าจะเป็นตัวเขานี่แหละ

ที่สร้างเฟสใหม่ขึ้นมาแล้วมามาถามความคืบหน้ากับผม
อันนี้คือในเฟสใช่ไหมที่มาเคลียร์ไม่ได้มีตัวจริง

จะสร้างใหม่ไม่มีเพื่อนเลยสักคนหนึ่ง

ว่าจะขอรถมาคืนแล้วก็จะจ่ายค่าเสียเวลา
ให้ถอนแจ้งความได้ไหมอะไรอย่างนี้คือผม
คือผมก็เลยบอกว่าให้มามอบตัวซะ
ก็คือบอกให้รถมาคืนแล้วก็มาคุยกัน

คุณจิติภูมิก็บอกแล้วนะมันผิดสังเกตตรงนี้แหละ
ทีนี้ความคืบหน้าของคดีไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของหญิงสาว

เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยสืบไปสืบมา
ก็เป็นของพี่สาวของนางสาวทราย
ซึ่งเป็นแฟนกับนายจรอยู่ที่อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลบบุรี
นางสาวซายให้การกับตำรวจบอก
รู้จักนายจรนี้มาประมาณเดือนเศษเอง อะค่ะครับ
ไม่รู้ชื่อจริงที่อยู่ก็ไม่รู้อาชีพอะไรไม่ทราบเลย

บอกว่าจะขับไปหาเพื่อนที่ลบบุรี
ก็ไม่ทราบว่านายจรเขาจะมาก่อเหตุ
เธอเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยเลยนะคะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนสืบหาหลักฐานภาพถ่ายในจร
ทราบชื่อจริงแล้วก็คือนายวงศกรกิ่งแก้ว
อายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ตอนนี้ออกหมายเรียกให้เข้ามาให้ปากคำแล้วด้วย
เดี๋ยวเราดูความคืบหน้าเพราะว่า เพิ่งผ่านมาสองปีเอง ค่ะ
ถ้าหากว่าตามที่ตำรวจบอกกับผู้เสียหาย
ก็คือคนที่ให้รถบิ๊กไบท์ไปลองเนี่ย

ก่อเหตุไปแล้ว สิบสอง ปีที่แล้วเองนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ สิบเก้า มาเหตุการณ์แบบนี้อีก